เรื่องของการนวดเปิดประตูสมองจากคลิปที่ปรากฏผ่านสื่อโซเชียล
พอกดไปแล้วก็จะมีอาการชักกระตุกเกร็งก่อน
พอปล่อยเสร็จปุ๊บก็จะรู้สึกกระปี้กระเป๋าดูกระชุ่มกระชวยขึ้นมา
ล่าสุดนี้นะครับตำรวจก็จับกลุ่มร้านนวดดังกล่าวแล้ว
แล้วก็เข้าไปตรวจค้นพบว่าเปิดร้านนวดโดยที่ไม่มีใบอนุญาตด้วยครับ
พันตำรวจเอกเศรษฐนันทิมวัดผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคูคตบอกว่า
หลังจากทราบข้อมูลจากสื่อโซเชียลนะครับว่ามีร้านนวดจับเส้นผิดกฎหมาย
และการนวดนั้นเป็นอันตรายกับผู้ถูกนวดจนอาจถึงขั้นเสียชีวิต
ก็สั่งการให้พันธุ์ตำรวจโทปรากฏนาคใหญ่สารวัตรสอบสวน
พร้อมกับเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบและจับกลุ่มนายวิสุทธิชัยวันดี
อายุ สามสิบเก้า ปี เป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรี
ซึ่งก็แสดงตัวเป็นเจ้าของร้านนวดนะครับแล้วก็เป็นหมอนวดด้วย
ชื่อร้านคือ เก้าสิบเก้า หมอขวัญนวดจับเส้นแก้อาการ
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลลาดสวายครับอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
จากการตรวจสอบนะครับพบว่าร้านดังกล่าวก็เปิดกิจการโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต

เบื้องต้นนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรีนะครับ
และสั่งปิดร้านนวดดังกล่าวเพราะเป็นอันตรายต่อประชาชน
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากโลกโซเชียลมีเดีย
มีการแชร์คลิปการนวดอย่างที่เห็นนะครับนี่คือหนึ่งในตัวอย่างที่มีการพูดถึงกัน
เขาเรียกกันว่าเป็นการนวดเปิดประตูสมองหรือนวดเปิดสมอง
ทำให้ผู้ถูกนวดเนี่ยจะมีอาการชักกระตุกก่อน
คล้ายกับเนี่ยครับคล้ายกับจะเสียชีวิต
จากนั้นพอปล่อยมือปุ๊บ ฟื้นขึ้นมาใหม่ครับ
คนก็คลิกเข้าไปดูคลิปนี้ตอนนี้เป็นล้านล้านวิวแล้วนะครับ
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันแบบต่างนานา
เนื่องจากว่าส่วนหนึ่งก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายหรือเปล่า
เพราะว่ามีอาการชักกระตุกเกร็ง ดิ้นเลยนะครับ
อยากให้ตรวจสอบว่าเป็นการนวดที่ถูกวิธีหรือไม่
เมื่อสักครู่นี้ถามตรงๆก็เปิดเผยไปแล้วบางส่วนนั่นเองครับ